จอแจ๊ริมจอของเรามีหนึ่งสาวเขาบอกว่าเอวพริ้วระย้วยระยายมาก
จะเป็นใครไปชมเลยค่ะกับช่วง
ก็รู้กันอยู่นะคะคุณผู้ชม
ว่านักร้องมันต้องพ้องมากับการเต้น
จะเต้นแบบเอวพริ้วระยิ้วระย้าย
หรือจะสายเอวเด้งหน้าเด้งหลัง
ชีลำไยหายทองคำทำมาหมดแล้วล่ะค่ะ

เบอร์แบบเบอร์เบอร์เบอร์เบอร์มาก Kamu gatal gatal gatal bukan.

มากลางค่ำกลางคืนมีวิ่งมีถูกนะคะดันบอกเลย
ว่าแต่หลังยังดีอยู่ใช่ไหมคะลำไยหา
โอ๊ยดังแกรปเมื่อกี้ลองทำดู
ตอนแรกมันก็ดูเซ็กซี่นะแต่พอเดินเท่านั้นแหละมันดูน่ากลัวไงไม่รู้เนาะ
คือตีรังกาไปปุ๊บเดินได้ด้วยอะคืองงมากแค่ตีรังกาเราก็จะไม่ไหวแล้วนะคะ
สุดยอดจริงๆลำไยนะคะ ถือว่าเอวดี จริงค่ะ โอ้ยเอวอ่อนเอวพริ้วต้องลำไยไหทองคำคุณผู้ ชม